อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องมาเตือนกันเหมือนกันนะคะเวลาขับรถขับราการพักผ่อนสำคัญมาก
สำคัญจริงถ้าคุณพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยนะคะสภาพร่างกายบางทีร่างกายมันไม่ช่วยเรานะคะ
มันชัดดาวน์ไปเลยก็มีชายวัยสี่สิบเอ็ดปีคนนึงค่ะขับกระบะจะกลับห้องพัก
เหลือสองร้อยเมตรจะถึงอยู่แล้ววูบหลับในค่ะ
รถก็เลยเสียการควบคุมนะคะพุ่งข้ามเลน
ไปชนรถที่จอดข้างทางพังเสียหายสี่คันด้วยกัน
ตำรวจโรงพักบางประกงพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบเหตุรถชนกันนะคะ
ใกล้กับสี่แยกบางสมถนนสายโรงไฟฟ้าบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
งไปอีกนิดนึงมีกระบะสีแดงจอดอยู่ด้านหน้าก็พังยับเยินเหมือนกัน
มีนายสมชายมนดกวัยสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับนะคะ
ยอมรับตรงเลยว่าเขาวูบหลับในค่ะ
มันก็เลยข้ามเลนจากฝั่งตรงข้ามมาชนรถทั้งหมดฝั่งนี้ระเนระนาดไปหมดเลย
ซึ่งห้องหมีน้อยที่ว่าก็คืออาคารที่พักเขาอะนะคะ
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยสองร้อยเมตรอะ
นิดเดียวจะถึงอยู่แล้วแต่ส่วนมากนะคะเวลาวูบเนี่ย
มันจะวูบตอนใกล้ถึงนี่แหละเพราะเหมือนร่างกายมันเออสบายแล้วใกล้แล้ว
มันเริ่มผ่อนคลายมันจะหลับตอนนี้แหละค่ะ
เพราะดีนะคะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
แต่ว่ารถก็พังยับไปหลายคันอยู่ก็น่าจะต้องมีเรื่องของค่าเสียหายเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่ารถกระบะของนายสมชายยังไม่มีประกันภัยค่ะ
ก็น่าจะต้องควักเงินจ่ายเยอะอยู่เลยนะคะ
ก็เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกันนะคะนอกจากดื่มไม่ขับแล้ว
ถ้าง่วงต่อให้ใกล้แค่ไหนอย่าฝืนเลยจริง
งีบสักสิบนาทีก็ยังได้สักสิบถึงสิบห้านาทีไม่ต้องนานกว่านั้นนะคะ
เติมหน่อยเพราะว่ายิ่งช่วงใกล้ถึงมันยิ่งอันตราย